การคุ้มคลั่งเหมือนกันนะผู้ชายคนหนึ่ง
พูดแบบนี้เลยนะฮะและไปโวยวายอยู่ไหนรู้ไหมคุณ

ต้องออกมาเลยระดมกำลังกันในการใช้อุปกรณ์ฮะ
เหล็กง่ามเหล็กขอต่างในการที่จะควบคุมตัวนะครับ

เตรียมตัวเตรียมตัว
ตอนนี้มาอยู่หน้าโรงพักเลยเนี่ยขอวันเจ็ดนะ

เขาก็ยังไม่สิ้นฤทธินะคุณนะโอ้โหตะโกนโวยวายใหญ่เลยนะฮะ
ตำรวจต้องนำกำลังพร้อมอุปกรณ์เหล็กง่ามต่าง
เข้าจับกลุ่มชายคุ้มคลั่งบริเวณลานจอดรถ

ก็พยายามที่จะพูดคุยก่อนแล้วก็ค่อยประชิดตัว
ซึ่งทันทีที่เห็นเจ้าหน้าที่ชายคนดังกล่าวเนี่ย
ถืออาวุธมีดวิ่งนะคุณไม่ได้วิ่งหนีนะ

เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องใช้เหล็กง่าม
ในการดึงแล้วก็กด
ให้ผู้ชายคนนี้สงบลงอยู่ที่พื้นแบบนี้นะครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดต้องใช้ปืนไฟฟ้ายิงเพื่อสยบด้วยนะฮะ

สอบสวนทราบว่าชายคนนี้คือนายแชมป์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าสพเมืองตาก
แล้วก็อลวาดโวยวายตะโกนแจกของลับเสียงดัง
และยังขี่รถวนไปขู่ฆ่าชาวบ้าน
มายืนซื้อของอยู่หน้าร้านขายของชำด้วย
แล้วก็เดินทางมาถึงหน้าโรงพัก
ก่อนจะขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์วนกลับไปกลับมาแบบนี้

บอกว่าถ้าใครมายุ่งวุ่นวายกับเขาเนี่ย

หรือไม่ก็จะไปเผาบ้านเลยเผาให้ไหม้ไปเลยนะฮะ
ทำให้ชาวบ้านเขาตกใจกลัวเขากลัวนะคุณเขาหวาดภาวะ
เพราะว่ามันเพิ่งมีเหตุสะเทือนขวัญที่จังหวัดหนองบัวลำพูอยู่ใช่ไหม

นายแชมป์ยอมรับว่าตัวเขาเองเสพยาบ้ามานานแล้ว
ก่อนหน้านี้เพิ่งถูกจับในข้อหายาเสพติด

พอพ้นโทษก็กลับมาอยู่ที่ตัวเมืองตากนี่แหละครับ
ก่อนก่อเหตุไม่ได้เสพยาบ้านะแต่ดื่มเบียร์มา
พอดื่มปุ๊บของขึ้นปั๊บ
ก็เลยขี่รถมาอลวาดระบายอารมณ์หน้าโรงพัก
ระหว่างตะโกนแจกของลับหูมันแว่วคุณเขาบอกแบบนี้
หูแว่วได้ยินชาวบ้านที่ยืนอยู่หน้าร้านค้าตะโกนด่าเขา
เขาก็เลยขี่รถไปอารวาสกับชาวบ้านนะครับ
หลังจากถูกคุมตัวนายแชมป์ก็ยังไม่หมดฤทธิ์นะฮะ
พูดขู่แล้วก็ต่อรองกับตำรวจ
ว่าถ้าจะให้ไปโรงพยาบาลต้องถอดกุญแจมือให้เขา
เพราะอายเดี๋ยวคนอื่นจะมองแล้วก็พูดจาวกวนไปมานะครับอา
วันนี้ทีมข่าวไปสอบถามแม่ค้าขายของชำ

คือมีนักฟุตบอลมานั่งหลบฝนหลายคน
นายแชมป์เนี่ยโอ้โหก็ตะโกนอยู่หน้าโรงพัก

ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์มาวนที่หน้าร้าน

หากใครเข้ามายุ่งยอมรับว่าตกใจ
บ้าน กลัวจะเป็นเหตุการณ์เหมือนสะเทือนขวัญที่หนองบัวลำพูนะฮะ แต่แล้วด้วยความเขาระแวงอะเขามาจอดแล้วก็มาด่าว่าใครว่าอะไรเขาใครด่าอะไรเขาประมาณนั้น ไม่มีใครด่าเลยเขาก็นั่งกลุ่มของเขาเองก็กลัวนะ ก็กลัวค่ะก็กลัวว่าเอ้ยมันมีเหตุการณ์ที่บ้านเราอย่างนี้ด้วยหรอ มันก็ไม่มีใครด่าใช่ไหม
ซึ่งตรงนี้เราไม่แน่ใจว่าเขาเป็นโรคประจำตัวหรืออะไรค่ะ
แต่ก็ถ้าเป็นลักษณะนี้ปล่อยหลุดไปโดยที่คนอื่นไม่รู้
ไม่ทราบว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นอยากให้ป้องกันดีกว่านะคะ
ดีกว่าเกิดเหตุการณ์แล้วมาแก้ไข ซึ่งมันจะไม่ทัน
คุณผู้ชมฮะส่วนทางด้านของผบหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองตากนะฮะ

ก็เปิดเผยนะครับว่าตัวเขาเองเคยเป็นครูแดนะครูแดก็คือครูโครงการศึกษา
เพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนในสถานศึกษาที่นายแชมป์ผู้คุ้มคลั่งเคยเรียนอยู่
ขออภัยนะครับระหว่างเกลี้ยกล่อมเนี่ยได้พูดทบทวนความทรงจำ
ทำให้นายแชมป์เนี่ยอ๋อรู้ว่าเนี่ยดาบตำรวจนัชนัยเนี่ยเคยเป็นครูมาก่อน
นายแชมป์ก็เลยอ่อนลงฮะให้ความร่วมมือแล้วก็ถูกรวบตัวได้ควบคุมตัวได้
นำไปส่งโรงพยาบาลนะฮะก่อนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ